สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ นะคะซามิน่าสีรักทรงสี
ค่ะ โอเค อะ วันนี้มาถึงรอบสามสิบคนละ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะแอบกังวล เพราะว่าเราอะก็
จะพูดว่าไงคะ ปีนี้คือคนที่เข้ามาในรอบร้อยคนอะ มีศักยภาพหมดเลย
ทุกคนไม่มีใครแบบช็อตไมค์เลย เพราะฉะนั้นที่ตรงเนี้ยมันเลยค่อนข้างแคบ
มันเป็นใครก็ได้ใน หนึ่งร้อย ที่จะเหลือ สามสิบ คน แต่พอสุดท้ายแล้วเราเข้ามาได้ก็ happy
ค่ะ อืม แน่นอนว่าอะมันก็จะเป็นเรื่องของประเด็นสังคมว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอะเราเป็นนางงามพื้นที่ปีนี้มุมของพวกเรามาเรารู้สึกยังไงบ้าง หลายๆมีหลายๆกระแส

ก็จะโดนพูดว่าจริงๆที่เขาให้เข้าสามสิบคนน่ะเพราะว่าจะเอามาเป็นแค่กระแส
แต่ณจุดนี้หนูว่าหลาย ๆ คนคงรู้แล้วแหละว่าหนูอะมีศัก
ยภาพ เราพกความมั่นใจมาจากไหน สองร้อย

หนูรู้สึกว่าที่หนูมั่นใจน่าจะเป็น skill ในการพูด
เพราะหนูเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็มันจะมีชุดคำพูดที่แบบว่ามันติดมากับเรา
หนูจะเป็นคนที่คิดได้เร็วแล้วก็ขมวดแล้วก็รวบคำ
แล้วก็สรุปออกมาแบบตรงพอยได้ง่าย หนูจะไม่ค่อยพูดออกทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ตอบได้ตรงคำถามหนูว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดแข็งของ
ซารีน่าคะหนังสือที่อ่านอยู่นี่หนังสือประเภทไหนเอ่ย
หนูอ่านทุกเรื่องเลยค่ะ ตั้งแต่วรรณคดี
จนถึงหนังสือที่แบบว่าอะหลักๆก็หนูเรียนกฎหมาย
ก็จะมีเรื่องของประมวลกฎหมายมาด้วยใช่ค่ะ

นิติศาสตร์รามค่ะเรียนนิติศาสตร์ราม
จบไปแล้วค่ะ ใช่ใช่ หนูเป็นลูกครึ่งหนูเป็นลูกครึ่งไทย
ไม่มีคอนแท็กเลยค่ะหนูไม่เคยเห็นหน้า

หนูไม่ทราบเลยค่ะไม่รู้ว่าแบบไม่มีหน้าตาไม่อะไร

เราไม่ได้ถาม เราเราไม่ได้ถามเรื่องคุณพ่อกับคุณแม่ไหมคะว่าแบบอะไรยังไง ใช่ค่ะ
จริงหนูไม่ได้ถามเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแม่
ถึงแม้มันจะมีความยากลำบากแต่เขาไม่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูแบบขาดหรือบกพร่องในเรื่องพ่อ
หนูก็เลยไม่ได้ถามตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าเขาอยากจะเล่าเขาเล่าเอง
ตอนนี้น่ามีพี่น้องไหมคะ มีค่ะ
มีพี่น้องสี่คนนะคะ มีพี่สาว พี่ชาย แล้วก็มีตัวซา แล้วก็มีน้องสาวค่ะ
แล้วก็ซาเป็นผิวสีคนเดียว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
เราเขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราอะเราก็อยากรู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงทัศนคติเขาเป็นยังไงวิธีการพูดวิธีการคิดเขาเป็นยังไงก็อยากทำความรู้จักเหมือนกัน เราเคยแบบถามแม่ไหม หลังจากแม่ หนูไม่คือหนูไม่หนูไม่ได้รู้มาตั้งแต่แรกคือแม่มาบอกจริงๆว่าเออเธอไม่ไม่ได้แบบเธอพ่อกับอะไรแยกกันเธอมีพ่ออะไรอย่างเงี้ยตอนประมาณอายุสิบห้า

ค่ะ เราจะใช้ตรงเนี้ยเพื่อตามหาแม่ อืม

เพราะอย่างน้อยๆที่สุดเราก็ต้องอยากรู้แหละว่าเขาเป็นใคร
มันก็อย่างนั้นมันอาจจะยากลำบากบ้าง
การเดินทางมันอาจจะไกลสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอุปสรรคหนูก็ใช้ชีวิตปก

แล้วก็มีพูดแบบโต้วาทีด้วย
เพราะฉะนั้นหนูก็เลยจะแบบหลังเลิกเรียนหรือพักกลางวัน
หนูก็จะใช้เวลาตรงนั้นไปอยู่กับกิจกรรม

ตอนแรกเลยอะที่หนูเข้าไปโรงเรียนวันแรกที่หนูจำได้นะคะ
วันนั้นหนูโดนล้อโดนแกล้งหนักมาก
แล้วหนูก็กลับมาหาแม่ที่บ้านแล้วหนูก็บอกกับเขาว่าเนี่ย
หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยเพราะว่ามันไม่สนุก

ก็ทุกเรื่องเลยค่ะแบบอ่าอีดำตับเป็ดลูกนิโกไม่มีพ่
หรือแบบทุกอย่างอะไรอย่างนี้ที่เขาจะพูด
แต่ตอนนั้นหนูไม่ได้โกรธนะแต่หนูไม่เข้าใจ
เพราะหนูเห็นคนที่หนูเห็นคนคนไทยที่ผิวคล้ำเท่าหนูหรือมากกว่าหนู

หนูเห็นคนที่ผมหยิกเท่าหนูแต่ก็ล้อหนูว่าผมหยอง
หนูก็เลยไม่เข้าใจว่าแล้วเรากับคุณต่างกันยังไง
เพราะตอนนั้นด้วยความที่เราเด็กเราไม่รู้ถึงเรื่องเชื้อชาติถูกต้องไหมคะ
เราก็จะไม่ได้เราก็เลยไม่เข้าใจงงอะไรประมาณนี้มากกว่า
แต่พอโดนอย่างนี้ทุกวันทุกวันมันก็เลยไม่โอเค
ก็กลับมาคุยกับแม่ว่าแม่ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วมันไม่สนุกเลย
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าเอาอย่างนี้แม่พูดเอาอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าเธอไปแล้วเธอ เธอไปโรงเรียนแล้วเธอโดนแกล้ง
เธอโดนทำร้าย เธอโดนว่าแล้วเธอไม่ไม่สู้ เธอไม่ดูแลตัวเอง

ถ้าแบบไม่สู้เองแล้วแล้วรอให้ใครช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยบอกว่าถ้าวันถ้าวันไหนกลับมาหาเขาแล้วบอกว่าวันนี้โดนแกล้งมาอีก ไม่สู้มาอีก
เขาจะตีซ้ำเท่าจำนวนที่โดนมา
หมายความว่าเขาสอนให้เราต้องสู้ตั้งแต่เด็กอย่างนี้ค่ะ
แต่หนูไม่ได้มีปัญหากับรูปร่างหน้าตาตัวเองนะ
หนูออกจากภูมิใจด้วยซ้ำหนูรู้สึกว่าหนูสวยอะตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าหนูสวยแล้วหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าหนูมันแย่หรือแบบอัปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ภูมิใจของหนูมาตั้งแต่เด็กและยิ่งพอแม่มาพูดอย่างนี้ปุ๊บ
มันก็เลยเพิ่มความมั่นใจไปอีกเพราะว่าครอบครัวมันเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดและมันอบอุ่นที่สุดสำหรับหนู
น้ำซ้ำอะเวลาที่หนูโดนอะไรแบบนี้เขาออกรับแทนแบบแรงมากจนหนูรู้สึกว่าคนกลุ่มเนี้ยคือคนที่ซัมพอร์ตหนูรักหนูจริงจริง

จนหนูรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้คือคนที่ support หนู
รักหนูจริงๆ หนูเลยให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากที่สุด
มันก็เลยแบบครอบครัวมันดีมั้งคะ
มันก็เลยส่งให้หนูมั่นใจมั่นใจไปเรื่อยๆไม่ได้มี

เราอยากบอกอะไรกับคนที่มองเหยียดเราแบบนี้ไหมคะหรือแม้กระทั่งมองดูถูกคนอื่นๆนะคะ จ

เพราะถ้าเกิดเขาคิดได้ตั้งแต่แรกอะอะไรพวกนี้มันจะไม่ออกมา
อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ มันเป็นระบบความคิดของแต่ละคน
มันเป็นกระบวนการคิดของแต่ละบุคคลไป
ซึ่งหนูหนู control ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ท้ายที่สุดอะหนูรู้สึกว่า

หนูจะอยากบอกหนูไม่ได้บอกกับคนที่ว่าอะไรหนูนะ
หนูอยากบอกกับเด็กๆ หลายๆ คนที่ยังผ่านตรงนี้ไปไม่ได้มากกว่า

บางคนครอบครัวอาจจะไม่ได้อบอุ่นเท่าหนูอะ
หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีคน support มากขนาดนี้
แต่ให้ดูเราว่าเราเนี่ยก็แทบไม่มีต้นทุนอะไรเลยในชีวิต
แต่ท้ายที่สุดอะเรายังผ่านมาได้

คุณทำอะไรก็ได้แล้วในโลกนี้

แล้วก็จะจุดเทียนอ่านหนังสือเขียนหนังสืออย่างเงี้ย

หนูชินอะมั้งหนูก็เลยไม่รู้สึกว่ามันลำบากอะไรนะคะ
หรือแบบคือบ้านหนูมันจะเป็นเหมือนฝ่ายข้ามน้ำ

เพราะฉะนั้นชุดยูนิฟอร์มที่หนูจะไปใช่ไหมคะ
ในทุกวันมันก็จะเป็นเสื้อนักเรียน
กางเกงสเตย์แล้วถอดกระโปรง
พับใส่ถุงพลาสติกใส่กระเป๋านักเรียน

หนูถึงจะมาล้างเท้าไป
มันจะมีบ้านเพื่อนบ้านแบบที่เป็นแบบรู้จักกับแม่

ไปหาครูที่ปรึกษาเพื่อเอาเตารีดไปรีดผ้า

แล้วจะไปบอกครูว่าครูคะไฟหนูตัด

หนูก็ไปให้เช้าที่สุดเพื่อรีดและท้ายที่สุด
หนูมีเสื้อผ้าเรียบเพื่อจะเข้าแถวทันเพื่อนถูก

ใช่เพราะว่าภาระการเลี้ยงดูทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ที่แม่

แล้วมันจะมีคือแม่หนูอะ

แขนข้างหนึ่งเขาจะใช้การไม่ได้แล้วเขาจะทำงานหนักไม่ได้
คราวนี้มันเริ่มมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว

แต่ว่ามันไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้น

หนูก็ต้องเริ่มผันตัวเองมาเป็นเสาหลักแล้ว

สิ่งแรกที่หนูไปทำคือสมัครงานเซเว่น

กลับมาตอนเย็นก็ไปรับจ้าง
เขาจะเป็นป้าของเพื่อนนะคะ เปิดร้านอาหารล้างชาม
เพื่อเอาเงินตรงนั้นมาเรียนเสาร์อาทิตย์หนูก็ไปรับจ้างตัดต้นข้าวโพด เพื่อวันจันทร์ถึงศุกร์หนูจะมีเงินเพื่อไปเรียนหนังสือ
มันมีช่วงที่ผ่านไปไม่ได้อยู่นะคะ แต่ว่าหนูหนูรู้สึกว่าหนูรักตัวเองอะ
หนูไม่อยากเห็นตัวเองเศร้าเพราะว่าหนูเคยทิ้งเวลาอยู่กับตัวเองนาน
มันมีซีนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าอันนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับหนูอีกแล้ว
หนูจะไม่ร้องไห้กับเรื่องพวกนี้แล้ว
คือหนูอะโดนเพื่อนว่ามากจนหนูเก็บไปฝันว่าแบบถ้าตื่นเช้ามาเราขาวอะทุกคนจะรักเรา
พอตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่หนูทำคือเอาสกอตไบรท์ที่ขัดอะมาขัดตัวหนู เพื่อที่จะแบบให้มันขาวขึ้น
แต่ท้ายที่สุดขัดไปมันแสบพี่มันไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมคะ
มันไม่ขาวขึ้นแน่นอนเราก็ยังเป็นเราอยู่ เราจะนอนตื่นอีกกี่เช้า เราก็ยังผิวสีนี้อยู่ ผมเราก็ยังหยิกอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้
แล้วแม่หนูเองอะเขาไม่เคยพูดเลยนะว่าเฮ้ยเธอต้องขาวขึ้นนะเธอยังไม่สวยเท่าลูกบ้านนั้น
ผมเธอหนีบสิจะได้สวยเท่าลูกบ้านนี้เขาไม่เคยพูดอะเขาบอกว่าแบบนี้แหละสวยแบบนี้แหละดี เป็นตัวเองแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยผ่านตรงนั้นมาและอีกอย่างหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอ่อนแอหนูล้มปั๊บแล้วใครจะ support แม่หนูใครจะ support น้องหนูถูกต้องไหมคะ
เพราะเรามีกันแค่นี้มีแค่กลุ่มเล็กๆเราไม่มีญาติเยอะไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลซึ่งกันและกันเอง
ที่หนูผ่านตรงนั้นมาเพราะว่าหนูอะอยากให้แม่สบาย อยากให้คุณภาพคุณภาพชีวิตของแม่ดีขึ้น
เพราะตอนนี้หนูก็เป็นเสาหลักของที่บ้านหนูก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาที่บอกว่ายากจนที่เคยไม่มีเงินติดตัวเหลือเท่าไหร่กินข้าวไม่มีเงินกินข้าวอย่างนี้ หนู
คำว่าไม่มีแม้แต่บาทเดียวเกิดขึ้นกับหนูนะ หมายถึงแบบว่าหนูจะต้องขึ้นรถโดยสารเนี่ยมันสิบบาท
สิ่งที่หนูทำก็คือหนูไม่มีเงินอะแต่หนูต้องไปโรงเรียนแล้ว หนูก็ขึ้นไปแล้วก็พอลงจากรถก็ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดินเข้าโรงเรียนแล้วบอกพี่คะเดี๋ยววันหนูมีอะหนูเอามาคืนนะเขาบอกเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นฟิลนี้มันไม่มีคือมันไม่มีจริง ๆ หรือแม้แต่แบบมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะพี่
แบบไม่มีข้าวจะกินกันกับแม่ใช่ไหมก็เอาน้ำร้อนต้มแล้วแบบที่บ้านหนูมันจะเป็นบ่อปลาถัดไปสี่บ่อ
หนูก็เด็ดผักบุ้งกันอะแล้วก็ต้มใส่เกลือแล้วก็นั่งกินกับแม่แล้วก็ขำมันตลกไปแล้วอะ
เพราะว่าหนูผ่านมาจนแบบมันก็แค่เหมือนแบบอะอีกครั้งนึงอะอีกครั้งนึงใช่ค่ะมันแค่นั้นมันไม่ได้บอกโอ้ยฉันจะต้องตายแล้วไม่ไหวแล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
จุดเปลี่ยนเลยคือ ปีนี้หัวข้อที่เขากามาเลยคือ Real You ตอนแรกกังวลนะคะ เพราะอย่างที่บอกอะเวทีนางงามเนาะเขาจะต้องโฟกัสความงามจากภายนอกอยู่แล้ว อย่างน้อยบุคลิกภาพต้องดี คราวนี้เราจะไปสู้อะไรไปสู้กับเขา แต่พอ keyword มันคือ real you real me ขึ้นมาเนี่ย เรารู้สึกว่าพอเราเป็นตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเรา

มาทุกอย่างมันสะสมอะเป็นเวลเป็นเวลมาตลอดและมันไม่ได้รับการแก้ไขแบบตรงจุดสักที
จริงๆ หนูคาดหวังไว้ให้ไม่ได้มากที่สุดละค่ะ เพราะอย่างที่บอกเนาะเขาไม่ได้มองแค่ความงามอย่างเดียว หนูยอมรับตรงนี้เลยนะ ถ้ามองตรงนี้ยืนอยู่ สามสิบ คนน่ะ ถ้าวัดกันถึงความงามแบบพิมพ์นิยมอะหนูอะไม่สู้ใคร แต่ความมั่นใจใครก็ไม่สู้หนูเหมือนกัน

ใช่ไหมคะหนูว่าเคยมาเช่าห้องตรงนี้อยู่แล้วตอนที่สมัยเรียนรามแล้วก็พอเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับไปอยู่ก่อนเพราะว่า ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เนาะมันก็มีก็กลับไปก่อนแล้วเขาจะบอกช่วงประกวด หนูว่าไปกลับจากสระบุรีซึ่งมานั่งรถหลายต่อแล้วมันพักผ่อนน้อยไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาหนูกลัวคือมันต้องใช้สมองหนักร่างกายมันต้องพร้อมแล้วต่อให้หนูแบบมีศักยภาพขนาดไหนแต่พักผ่อนไม่เพียงพอหนูตอบเอออย่างเงี้ยมันเกมเลยเพราะว่าเขาวัดหนูทุกวิ
ทีตั้งแต่เดินเข้ากองไปแล้วเขาเช็คแล้วว่าคุณขาดตรงไหนคุณบกพร่องในเรื่องอะไรเราจะใช้คุณในทิศทางไหนต่อไปเงี้ยมันคือการเก็บคะแนนทั้งหมดหนูไม่อยากให้พลาดแม้แต่จุดเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหนูก็เลยอะมาเช่าแต่ทีนี้พอในรอบสามสิบคนอะหนูบอกเลยหนูก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะเข้าเพราะบอกว่าที่มันเบียดแล้วทุกคนมีศักยภาพหมด

ไม่มีเวลาจักรแล้วพอขึ้นมาปุ๊บก็โอเคโชคดีที่แบบได้สามสิบก็คือหนึ่งพันห้าร้อยบาทที่เราจ่ายไปมันก็ไม่ฟรีไม่เปล่าหนึ่งพันห้าร้อยค่ะมันอยู่ไกลหน่อยหนูอาจจะต้องตื่นเช้านิดหนึ่งแต่ว่ามันก็มันเซฟหนูน่ะเพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกหนูไม่รู้หนูจะเข้าสามสิบหรือเปล่าถ้าหนูจ่ายสามพันห้
ค่ารถอีกแล้วตอนแรกคือหนูแบบหนูเครียดมาก เพราะว่าตอนแรกหนูสะสมเงินไว้ก้อนหนึ่งจนช่วงโควิด แล้วพอโควิดปุ๊บเงินตอนนั้นน่ะหนูชักออกมาใช้หมดเลยพอหมดปุ๊บมันก็เครียดยังไงหนูก็แบบโพสต์ในโซเชียลว่าแบบใครที่จะจะ support สามารถแบบจ้างงานหนูได้เพราะหนูไม่อยากรับเป็นเงินสดจากใครหนูรู้สึกว่า ถ้ามาจ้างงานนะจ้างงานหนูอะ support หนูหนูก็ทำงานคืนคุณคือมันแบบว่า ก็แลกเปลี่ยนกัน แต่ถ้าเกิดอยู่ๆคุณโอนเงินสดมาให้หนูเลยหนูรู้สึกว่าหนูเป็นแค่คนรับ
หนูนอนรับอะคุณไม่ได้อะไรจากหนูเลยนอกจากความสบายใจที่ได้ช่วยเหลือเด็กคนนึงหนูรู้สึกว่าแบบนี้แลกเปลี่ยนกันมันโอเคกว่าแต่ก็โชคดีที่แบบเพื่อนๆหนูสมัยมัธยมอะค่ะคือตอนสมัยมัธยมเนี่ยไม่มีการล้อกันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆก็รวมกลุ่มกันมาแล้วก็จะมีพวกผู้ใหญ่ที่สมัยเด็กๆเนี่ยเขาเอ็นดูเราเขาก็รวมเงินมาให้หนูส่วนหนึ่งเพื่อที่หนูจะแบบมาต่อยอดได้ก็เลยแบบมีค่ารถไปกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เพราะ ว่าหนูใช่หนูไม่มีทีมไม่มีคนสนับสนุนซัพ หนูออกค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างหมดเลยเหรอคะ ในการประกวดครั้งเนี้ย
ใช่อันนี้หนูว่าเป็นห่วงเพราะว่าอย่างที่อยู่บ้านที่สระบุรีอะค่ะถึงมันจะเป็นบ้านไม้ปกติแต่ว่ามันก็กว้างกว่านี้แล้วแม่หนูคือจะเขาจะแบบสุขภาพไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวแบบแอร์ก็จะไอจะอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงแม่มากกว่าและอย่างหนึ่งคือพอเขามาอยู่หนูอะทำกิจกรรมมันแบบเวลาเข้าเวลาออกมันไม่ตรงก็จะไม่ค่อยมี

เราต้องคาดหวังที่มันจะดีขึ้นไปอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดหนูดีขึ้น ชีวิตหนูดีขึ้นอะ คนข้างหลังหนูก็ดีด้วยแม่หนูก็สบายพี่น้องหนูก็สบายหลานหนูก็ดีขึ้น คุณภาพชีวิตทุกคนมันแบบ หนูคนเดียวมันไม่มันไม่ได้ดีขึ้นแค่หนูคนเดียว ถ้าคุณ support เรามาอย่างเงี้ย คุณช่วยคนอีกไม่รู้กี่ชีวิตในครอบครัวเราไปด้วย อืมเลิศขอกำลังใจหน่อยลูก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกับ เอ็ม ยู ที ห้าสิบ Samina นะคะ สีหลักทรงสี